ท่านผู้ชมครับวันนี้พอคุณศิระเจนจาคะ
อดีตสสพลังประชารัฐพาคุณกติกไปพบพนักงานสอบสวน
แล้วเอ่ยมาว่าโอ้โหเนี่ยกติกเขารับสารภาพหมดเปลือกแล้วเรื่องให้การเท็จ

โอ้โหคนเนี่ยไปค้นหาใครคือทนายเอ็ม
ชื่อจริงคือนายศิลวิทย์สุขชัย ท่านผู้ชมฮะ ทนายศิลวิทย์เนี่ยติดต่อมาหาทีมข่าว
เพื่อจะบอกนะครับว่าเขาไม่รู้เรื่องนะ เขาไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่เกิดขึ้นแล้ว ค่ะ
การติดต่อจากทนายศิลวิทย์บอกว่าไม่สบายใจมาก
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วไม่ใช่แค่วันนี้นะฮะ
เขาบอกตั้งแต่เมื่อวานนะตำรวจโทรมาหาเยอะแยะไปหมด
สื่อโทรมาหาเยอะแยะไปหมดเรื่องกุญสือเรื่องทนายบงการคนบนเรือ
วันนี้คุณศิราพูดเรื่องทนายเอ็มอีกเพราะฉะนั้นขอยืนยันผ่านทีมข่าวของเราหน่อยว่า
ผมไม่รู้จักห้าคนบนเรือ แล้วก็ไม่เคยเจอกันมาก่อนด้วย
การแล้วก็ตำรวจนะครับ ก็มีการก็มีการโทรประ ค่ะ
ใช่บุคคลที่เป็นคนบงการห้าคนบนเรือ
หรืออีกชื่อหนึ่งที่เขาเรียกกันว่าทนายเอ็มที่มีการเปิดเผยวันนี้ใช่ไหมคะ

ก็ผมผมชื่อทนายเบียร์นะ
ไม่มีตัวเอ็มเข้ามาเกี่ยวข้องเลยครับ
ค่ะแล้วก่อนหน้านี้เคยรู้จักหรือว่า
เคยไปทานข้าวให้คำปรึกษาทางด้านกฎหมาย

เคยเจอกันมาก่อนไหมคะ ไม่เคยครับไม่เคยครับไม่เคย
กับทีมข่าวของเราเนี่ยชื่อเล่นชื่อเบียร์ ผมคือทนาย ค่ะ
ค่ะหลายคนบอกทนายเอ็มกับทนายเบียร์คือคนเดียวกันไม่ใช่และทนายเบียร์คนนี้
อืมค่ะ นะคะอันนี้ก็คือเรื่องราวทางคดีนะคะ ทนายเอ็มคือใครอย่างเงี้ยไม่รู้แล้วทีนี้